วันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลายพื้นที่ของประเทศไทย
รวมทั้งกรุงเทพมหานครนะคะบางคนอาจจะได้สัมผัสกับหมอกในยามเช้า
เนื่องจากหมอกนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงของอากาศ
แต่ว่าบางพื้นที่อากาศเริ่มร้อนขึ้น

ต้องไปสอบถามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเลยค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดูนะครับ

พบว่าหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิดิ่งลงต่ำเลยทีเดียวนะครับ
เป็นเลขตัวเดียวแต่ว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ช่วงกลางวันแดดแรงนะครับ
ยังไงใครที่จะใช้ชีวิตในระยะนี้คงต้องดูแลรักษาสุขภาพ
รวมถึงตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วย

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นกับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
อย่างแรกที่เราจะมาชมกันนั่นก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นนะครับ
สีฟ้าน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ

เช้าวันนี้แผลลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายแล้วก็บริเวณจังหวัดตาก
ทำให้บริเวณดังกล่าววันนี้อุณหภูมิดิ่งลงต่ำเลยทีเดียวนะครับ
กันว่าหลังจากวันพรุ่งนี้จะค่อยถอยร่นกลับไปทีละเล็กทีละน้อย
แต่ภาพรวมแล้วตลอดทั้งสัปดาห์ครับบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ยังพบว่าหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเราณขณะนี้
นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นก็หมายความว่ายังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสริมที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อไป

เริ่มต้นที่บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรครับถือว่าวันนี้เป็นบริเวณที่อากาศหนาวเย็นเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดวันนี้นะครับอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสครับสูงสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เพราะว่าตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรงนะครับ
อุณหภูมิต่างกันเกือบยี่สิบกว่าองศาเซลเซียตเลยทีเดียว
ดังนั้นประชาชนต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
มากันที่ภาคอีสานนะครับชัยภูมิวันนี้ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศานะครับ
พรุ่งนี้เมฆบนท้องฟ้าจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นครับ
สุดสัปดาห์มีลุ้นอาจจะมีฝนในพื้นที่ครับ
ต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับวันนี้ต่ำสุด สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
หลังจากนี้อุณหภูมิจะไต่ระดับสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
สุดสัปดาห์เช่นเดียวกันครับมีลุ้นอาจจะเกิดฝนในพื้นที่
ไปที่ภาคตะวันออกนะครับที่บริเวณจังหวัดระยองครับวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเมฆจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะวันพุธพฤหัสบดีฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ
อุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุด สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ล่องใต้ไปที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิยังคงทรงนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศจะเย็นสบายที่สุดในรอบเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับเมฆบนท้องฟ้าจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับจะสังเกตว่า
สุดสัปดาห์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นก็จะเริ่มมีฝนด้วยเช่นกัน
หลังจากฝนหยุดตกอากาศก็จะเย็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ค่อนข้างแปรปรวนสำหรับสภาพอากาศทั่วประเทศ
ก็ต้องระวังฝนกันด้วยในช่วงปลายสัปดาห์นี้
นะคะขอบคุณคุณคุปตนันค่ะ ขอบคุณครับ